อีกหนึ่งเรื่องที่แหมก็ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยก็คือการเสียชีวิตของคุณพ่อคุณธอมรูมเตอร์ตี้นายนะคะ
ถึงแม้ว่าพี่ธอมเนี่ยเขาจะผ่านเวลาที่มันโศกเศร้าเสียใจมาหมาดคือช่วงกลางเดือนที่ผ่านมานี่เองนะคะคุณผู้ชม
แต่ว่าต้องบอกว่านี่คือสายสตรองของแท้เลยนะคะเพราะว่าเดินหน้าค่ะกับการลุยงานเหมือนเดิมเรียบร้อยแล้ว
ซึ่งในงานอีเวนต์งานหนึ่งล่าสุดเนี่ยที่พี่ทอมเขาเป็นพรีเซนเตอร์นะคะก็ยังคงมีรอยยิ้มแล้วก็ยังคง entertain แฟนคลับสนุกสนานเหมือนเดิมเลยค่ะ
ก็ต้องก็ต้องเดินหน้าต่อครับผมใช่เราก็ต้องดูแลตัวเองเราก็ต้องดูแลคนรอบข้างด้วยต้องดูแลคนในครอบครัวด้วยท่านก็ป่วยมาห้าปีแล้วแล้วมีสองปีหลังเนี่ยเข้าโรงพยาบาลบ่อยมากคือจริงๆแล้วเขาก็สู้มาตลอดอะไรเงี้ยฮะแต่คุณหมอก็ในฐานะทางการแพทย์เขาก็ต้องบอกว่าให้เตรียมใจไว้บ้างอะไรแบบนี้ฮะเราก็เราก็